เรื่องของสองพี่น้องนะคะ
ที่เขามีคุณพ่อที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด
แต่ออกมาบอกว่าเมียใหม่ของพ่อเพิ่งคบกันได้ไม่กี่ปี
แล้วมีการโกงเงินค่าชาปนกิจศพของพ่อไปเป็นแสน
และที่สำคัญเทงานศพของพ่อเขาด้วย
ผู้เสียหายคือนางสาวนิตยาแล้วก็นายคัมภีร์จงศรี
เขาเป็นลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะคะของนายสุวิทย์จงศรีอายุหกสิบหกปี
นายสุวิทย์เนี่ยคนเป็นพ่อเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดนะคะ
แล้วเขาก็อ้างนะคะว่าคือนางปอเนี่ยคนนี้เป็นเมียใหม่ของพ่อ
คบหากับพ่อได้ประมาณสักสามปี
มีการปลอมเอกสารรับเงินค่าจัดงานศพ
จากกองทุนชาปนกิจของหมู่บ้านไปกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
หลังจากนั้นชิ่งหนีหายไปเลย
ไม่เอาเงินเนี่ยมาจัดงานศพให้พ่อด้วย
สุดท้ายลูกทั้งสองคนค่ะต้องไปกู้เงินจัดงานศพของพ่อด้วยตนเอง
ทีนี้ตัวลูกสาวนางสาวนิตยาเนี่ยก็เล่าแบบนี้ว่า
พ่อของเธอเนี่ยใส่ชื่อเธอและน้องชายเป็นคนรับมรดกนะเงินกองทุนตรงนี้
แต่ปรากฏว่าพอพ่อเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบเมษายนค่ะ

เขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยทำก่อนงานศพพ่อสองวัน

งความกับตำรวจที่สภ.ท่าฉางแล้วค่ะ ฌาปนกิจเนี่ยคือพ่อใส่ชื่อเรากับชื่อน้องไว้สองคนเนี่ยแล้วเรามารู้ได้ยังไงว่า เขาได้รับเงิน
เพราะพ่อก็เคยได้พูดไว้อะค่ะ
ว่าถ้าวันหนึ่งที่พ่อไม่มีแล้วอย่างนี้ค่ะ
ให้นำเงินตรงนี้มาใช้เพื่อในการจัดการงานของเขา
ตัวลูกสาวยังบอกต่อแบบนี้นะ

เพราะเงินเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้จัดงานพ่อ

เพราะต้องไปกู้เงินมาเนี่ยแสนนึงแล้วค่ะ
เอามาเคลียร์ใช้ค่าใช้จ่ายในงานศพนี่แหละ
ไม่รู้ว่าจะไปเอาจากไหนมาเพิ่มแล้วต้องเอามาใช้หนี้ส่วนนี้
ทางด้านอดีตค่ะอดีตเมียของคนเสียชีวิต
ก็เท่ากับว่าเป็นแม่ของเนี่ยสองพี่น้องนี้นะคะ
ก็เล่าแบบนี้ว่ามาเห็นนะเห็นว่าวันที่สิบสองเมษายน
อยู่ดีมีชายปริศนาสองคนมายืนถ่ายภาพหน้าหีบศพ
อาจจะเป็นกรรมการกองทุนชาปนกิจหรือเปล่า
ที่เขามาถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ว่ามีการจ่ายเงินให้กับทางญาติแล้ว
แต่จริงตอนนี้กลายเป็นว่านางปอเมียใหม่เนี่ย
หอบเงินหนีไปแล้วค่ะ